คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผู้ประกาศสาวข้างผม
ทรงผมเขาเขาทำอะไรก็ไม่รู้เขาพยายามจะไว้ผมหน้าม้า
คุณผู้ชมส่งมาซิว่าสวยไหมเนี่ย
คือที่ทำแบบนี้เพราะว่ามันมีข่าวนี้

เล่าต่อไม่ได้มันมีข่าวนี้คือโรงเรียนหญิงล้วนที่จังหวัดจันทบุรี
กฎเป็นสัญญาพิเศษว่าห้ามนักเรียนไว้ผมหน้าม้า

เชิญหนังสือไปถึงผู้ปกครองสามครั้งไม่มาเชิญออกไปเลย

ถ้าคุณไว้ผมหน้าม้าแล้วผู้ปกครองไม่ยอมมาพบ
นี่คุณฆาตกรรมอนาคตเด็กเลยทีเดียวนะ
ถ้าคุณยังไม่แก้ทรงผมคุณจะเชิญคุณสองคนออกจากสตูดิโอไปเลย

ให้ดูข่าวนี้ก่อนมันเป็นสัญญากรณีพิเศษโรงเรียนให้ทำเอาไว้ว่า
นักเรียนต้องห้ามไว้ผมหน้าม้า
ประพฤติผิดระเบียบของโรงเรียนคือตัดผมหน้าม้า
หนังสือที่เห็นเนี่ยมันเป็นหนังสือยินยอมยอมรับความผิดและต้องยืนยันว่าเด็กจะไม่ตัดผมหน้าม้าอีก
ถ้ามีการส่งหนังสือไปให้ผู้ปกครองมาพบที่โรงเรียนแล้วผู้ปกครองไม่มา
หลังจากทำไปแล้วสามครั้งโรงเรียนจะเชิญให้เด็กออกจากโรงเรียนไปเลย
โอ้โหอันนี้เป็นโรงเรียนที่จังหวัดจันทบุรีคุณผู้ชมเพราะว่าเหตุผลคือมันมีคนเนี่ยถามไปในอินบล็อกของเพจเยอะมากว่า
เฮ้ยหนูตัดผมหน้าม้ามันผิดกฎกระทรวงตรงไหนคะ
กฎกระทรวงเขามีบอกว่านักเรียนหญิงให้ไว้ผมสั้นได้หรือยาวก็ได้
แต่ถ้ายาวคุณต้องมัดผมให้เรียบร้อยไม่มีกฎกระทรวงข้อไหนบอกว่าห้ามตัดผมหน้าม้าเลยแม้แต่ข้อเดียว
แต่โรงเรียนบอกว่ามันเป็นกฎใหม่ของโรงเรียน ห้ามไว้ผมหน้าม้า ออกมาเอง
ผิดกฎหมายการที่เด็กไว้ผมหน้าม้าแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าเด็กเขาจะไม่ตั้งใจเรียน หรือเรียนไม่ดี คุณยิ้มทำไม เอากล้องซูมไปที่เขานิดหนึ่งนะตัวอย่างของผมหน้า ม้าคือโรงเรียนห้ามตัดแบบนี้ อืมอืมค่ะเฮ้ยดิฉันยิ้ม เห็นไหม
ห้ามไว้ผมหน้าม้าแบบนี้ถ้าไว้ออกไป

คุณผู้ชม คิดเห็น อย่างไร ถ้า แกไว้ผมหน้าม้าแกออกจากโรงเรียนเราไปเลยนะ

นี่คือผิดระเบียบของโรงเรียน
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรส่งมาหน่อยในแฟนเพจของเราแล้วก็ทางไลน์ด้วยว่า
การตัดผมหน้าม้ามันผิดยังไง
มันทำให้นักเรียนหญิงเขาไม่สุภาพ
มีคุณผู้ชมส่งมานะบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ
แต่เหมือนกับว่าเขาสร้างเป็นกฎเป็นกรอบขึ้นมา
คือบางครั้งเนี่ยเราโตออกมาเป็นผู้ใหญ่
กฎองค์กรบางองค์กรเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ไม่สมเหตุสมผลสำหรับเรา
แต่ถ้าเกิดมันเป็นกฎที่เขาบังคับอยู่แล้ว
เราก็จะต้องทำตามถ้าเราอยากจะเข้าไปอยู่ในองค์กร
จริงผมมองแล้วคุณสองคนน่ารักดีนะ
การแบบผมแบบหน้าม้าแบบ มันดูเด็กไงคุณ ใช่เนี่ย เออ อย่าขมวดคิ้วสิ
เด็กหญิงโรสลิน กับเด็กหญิงอรัชพร เออเห็นไหม
จนโตจนเรียนมัธยมมหาวิทยาลัยก็ตัดหน้าม้าตลอด

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้อธิบายกันว่า
จริงแล้วเหตุผลนี้มันเกิดจากอะไร

คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรลองส่งเข้ามาว่า
เราควรจะยึดกฎนี้ไหมหรือยังไง